มาดูข่าวต่างกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของนักเรียนออกมาประท้วงอีกแล้วนะฮะ
ข่าวนักเรียนประท้วงไล่พออะไรเนี่ย

มาอีกแล้วนะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ในจังหวัดชุมพรนะคะเขารวมตัวกัน

มีการเดินขบวนมีการถือป้าย
มีการร้องตะโกนต่างเป็นภาพแบบนี้แต่ยัง
เป็นเด็กอยู่เลยนะ ออกไปออกไปนะฮะ เนี่ยค่ะเขารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
ประท้วงไล่ครูสอนภาษาอังกฤษ

คุณครูคนนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

โรงเรียนและครูอีกยี่สิบคน
มีการขอย้ายออกนอกพื้นที่ด้วย
บอกว่าครูคนนี้สร้างความแตกแยกให้กับโรงเรียน

ครูผู้ที่ถูกไล่ออกที่ถูกนักเรียน
พยายามที่จะเดินขบวนไล่ออกเขาบอกว่า
การที่ถูกทำแบบนี้น่าจะเป็นเพราะ

ให้มาตรวจสอบการทุจริตในโรงเรียน

นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ จังหวัดชุมพร
เขารวมตัวกันประท้วงขับไล่นางจารุวัลเผือกเนียน

บอกว่าคุณครูคนนี้พฤติกรรมไม่เหมาะสม
แต่งกายก็ไม่เรียบร้อยผู้จาหยาบคาย
สร้างความแตกแยกในโรงเรียน
ผอและครูอีกกว่ายี่สิบคน
ยื่นหนังสือขอย้ายตัวเองออกนอกพื้นที่
ไม่อยากจะอยู่ร่วมโรงเรียนกับครูท่านนี้แล้ว
ต่อมานะคะนายสิทธิ์ชัยสิทธิ์พาณิชพงศ์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและศึกษาที่การจังหวัด
เดินทางมาพบนักเรียนเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า

ก่อนให้ตัวแทนนักเรียนพร้อมผอของโรงเรียนและครูอีก ยี่สิบ คน
ที่ได้ยื่นหนังสือขอย้ายตัวเองออกนอกพื้นที่
ทีนี้จับมาเลยค่ะมาร่วมประชุมกัน
นางสุจิตราเจือสุวรรณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้บอกว่า

นักเรียนส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นนักเรียนกินนอน
ก็คืออยู่ที่โรงเรียนทั้งหมดเลย
มีอาหารเลี้ยงสามมื้อมีหอพักด้วย
ก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนการจัดซื้ออาหาร
จากครูท่านที่มีปัญหาก็คือคุณครูจารุวัล
ให้ครูผู้อื่นมารับผิดชอบซึ่งครูที่มารับผิดชอบใหม่
เป็นครูที่มีความเชี่ยวชาญด้านโภชนาการ
น่าจะทำให้ครูจารุวัลไม่พอใจ
จนสร้างปัญหาความแตกแยกขึ้นในหมู่คณะครู
ฟังเสียงผอโรงเรียนนี้ค่ะ

ผอไม่มีความสุขที่จะปฏิบัติงานที่นี่
ก็เลยเขียนขอย้ายไปก่อนแล้ว

เหตุผลก็ไม่มีความสุขที่จะปฏิบัติงานค่ะ

เฟซบุ๊กก็มีการด่าแบบเหน็บแนมผอรายสัปดาห์
พอสาบานได้เลยว่างบประมาณที่นี่

ผอไม่เคยโกงกินนักเรียน

มีเงินเหลือก็จะพัฒนางานอาชีพให้กับเด็ก
ที่ผอทำได้เท่าที่ความสามารถจะมี
พอระยะปีหลังพอเริ่มรู้สึกว่าอึดอัด
และมีการถูกจับผิดตลอดเวลา
จากพอที่ขอย้ายตัวเองออกนอกพื้นที่แล้วนะคะ
โดยให้เหตุผลบอกว่าไม่มีความสุขในการปฏิบัติงาน
ในครูอีกกว่ายี่สิบคนที่ขอย้ายตัวเองออกนอกพื้นที่
น้ำตาในที่ประชุมด้วยบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกพูดจากระแนะกระแหน่จากครูเจ้าถิ่น
ครูเจ้าถิ่นก็คือกลุ่มของคุณครูจารุวัล
เพราะว่าคุณครูจารุวัลอยู่โรงเรียนนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
บอกว่าส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอน
ไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมของครูเจ้าถิ่นคนนี้ได้อีกต่อไป
จึงทำเรื่องขอย้ายออกนอกพื้นที่อยากไปสอนโรงเรียนอื่นแล้ว
ทีนี้มาฟังเสียงของคุณครูที่ถูกเดินขบวนขับไล่กันบ้างนะคะ
คุณครูจารุวัลเผือกเนียนที่สอนภาษาอังกฤษบอกว่า
การที่ถูกเดินขบวนไล่ไม่โกรธนักเรียนเพราะเด็กไม่รู้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ตัวเองสอนที่นี่มายี่สิบปีแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเกิดจากเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ได้ลงมาตรวจสอบการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างในโรงเรียน
ซึ่งไม่รู้ใครแจ้งไปบอกว่าแบบนี้นะคะ
ทำให้คณะครูเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ร้องเรียน
จึงมีการปลุกระดมนักเรียนออกมาขับไล่แบบนี้
ฟังเสียงครูจารุวรรณค่ะ ตอนนี้โรงเรียนท่านผู้อำนวยการถูก สำนักงานปปชตรวจสอบค่ะตรวจสอบโครงการต่างๆในการใช้เงิน ซึ่งท่านผอทางโรงเรียนก็คิดว่าเป็นเพราะครูจารุวรรณที่ได้ไปร้องเรียนนะคะได้ได้
หลังจากการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่ไปร่วมประชุมด้วยบอกว่า
หลังจากเรียกคุณครูจารุวัลเข้ามาพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือ
นางจารุวัลยินดีและสมัครใจขอย้ายตัวเอง
ไปช่วยราชการที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
เพื่อให้ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จ
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น